ครับใช้เยอะมาก แล้วก็สั่งบ่อย ตัวแรกดูโชคลาภบูชาพ่อก่อน
อ่างน้ำมนต์นี่แล้วแต่ความเชื่อนะเราหวานทานให้อาหารปลานะคะ
ทิศตะวันออกมีสระน้ำ
หลวงปู่อนันตนาคราช ให้บูชา
ด้วย แล้วมาขึ้นต่อ
เป็นวันตั้งประตะลึง
ท่านที่มาจากต่างจังหวัดเจ้าขา
เวลากลับ

ใจ ขอให้มั่งมี
ทรัพย์สินเงินทองเหมือนเจ้าสัวเมือง
สุพรรณบุรีพ่อขุนช้างเหลือกินเหลือใช้
ไม่เจ็บไม่จนครับอนาคต
รับจากขอพรจบแล้วก็ลอยลอยมา
แผงลอตเตอรี่แผงมหา แผงลอตเตอรี่แผง
ใครจะไปให้อาหารปลาก็ไปได้นะ
แต่อาหารจานแล้วก็มีวางจำหน่ายไว้ ทีมนะคะ จังหวัดชัยภูมิไปที่ด้านพี่เรนูได้ เรา
มานั่งเติมหน้าต่อนะครับผม อาบน้ำมันก่อนไหมข้างหน้าไม่อาบ

แล้วก็จุดธูปไหว้หลวงพ่อสำเร็จขอพรหลวงพ่อ สำเร็จทันใจ
ก้าวหน้าเสร็จแล้วก็พยายาม